ส่วนเหตุการณ์นี้ที่นครปฐมค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระระดับพระครูนะคะ
คือมีคนไปเห็นว่าขึ้นรถเก๋งไปกับศรีกา
แล้วก็พลอดรักกับศรีกาที่มีสามีแล้ว
โอ้โห โดยแบบไม่อายใครเลยอยู่ในรถอย่างนี้ค่ะ
แล้วยังไงรู้มั้ยญาติสามีศรีกาเขาเห็น
แล้วเขาก็แจ้งตำรวจตำรวจก็เลยมาตรวจสอบ
ตำรวจสพเมืองนครปฐมค่ะรถเก๋งสีขาวคันนี้จอดอยู่ข้างรั้วโรงเรียนบำรุงวิทยานะคะ
ที่อำเภอเมืองนครปฐมได้รับแจ้งว่าเห็นพระอยู่ในรถกับศรีกาและพลอดรักกันอยู่ในนั้น
พอเปิดประตูรถมีพระอยู่จริงเป็นพระครู
มีตำแหน่งเป็นถึงผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดดังในจังหวัดนครปฐมนั่งอยู่เบาะหลังนะคะ
ส่วนเบาะนั่งคนขับมีผู้หญิงจริงขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะ
นางเอเธอมีสามีแล้วด้วย สอบถามพระรูปนี้บอกว่า ก็พูดคุยกันกับนางเอมาสักระยะหนึ่งแล้ว ครับ
ยอมรับว่าคุยกันมาสักพักใหญ่แล้วก็นัดให้มารับแล้วก็ขึ้นรถกันมาสองคน
และยอมรับด้วยค่ะว่ามีการถูกเนื้อต้องตัวกันจริง
ตำรวจก็เลยควบคุมตัวไปพบพนักงานสอบสวนและประสานพระวิญญาธิการหรือตำรวจพระนะคะ
มาสอบสวนเพื่อดำเนินการทางสงฆ์นักข่าวก็พยายามจะถามว่าเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปอย่างไร
พระรูปนี้บ่ายเบี่ยงไม่ยอมตอบค่ะ ครับ
ญาติสามีของนางเอเห็น

ว่าสังเกตพฤติกรรมของนางเอมาสักพักใหญ่ๆ ก็พยายามสืบหาความจริง จนมาเจอว่านางเออยู่ในรถกับพระสองต่อสองเลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ คือเขาก็บอกว่าก็เข้าใจนะว่าเอาผิดทางอาญาอะไรคงไม่ได้ แต่ก็อยากให้รับโทษทางสงฆ์อยากจะให้สึกไปเลย เป็นพระระดับนี้ต้องรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรควรทำไม่ควรทำซึ่งพระ

จะไม่ช่วยอะก็ถือว่าผิดอะแล้วเขาก็ยอมรับผิดจริงๆด้วยแล้วการกระทำแบบนี้ท่านรองเจ้าอาวาสบอกว่ามันเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะ ก็วัดเองจริงๆก็ไม่ได้เสียหายอะไรหรอก ทางคณะสงฆ์อะก็จะไม่ให้เขากลับมาบวชอีกแล้วแหละ เพราะว่ามีประวัติติดตัวไปแล้วครับ
ท่านเป็นพระที่เรียบร้อย ญาติโยมโยมพ่อโยมแม่ฐานะดี ส่งเสียให้ลูกเรียนจบปริญญาตรีแล้วจึงมาบวชก็เขาก็ ก็ยอมรับจ้ะไม่ว่าที่ไหนก็บวชไม่ได้จ้ะ มันจะมีประวัติอยู่

นายสมพงศ์ค่ะเจ้าหน้าที่องค์พระปฐมเจดีบอกว่า
ตกใจมากเพราะพระรูปนี้โอ้โหเท่าที่เห็นคือ
อยู่ในศีลในธรรมบวชมานานมาก
เป็นพระนักปฏิบัติคือชาวบ้านนับถือมาก
คือทุกคนก็ตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ส่วนรถเก๋งสีขาวที่มารับ เห็นเป็นประจำ
มารับมาส่งบ่อยก็จริงจริงตัวนายสมพงศ์บอกว่า

คือคิดว่าอ๋อลูกศิษย์คงมาหามารับพระไปทำธุระหรืออะไร
พอเห็นข่าวแล้วก็งงเลยอะ
ก็ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไป เคยเห็นว่าเออท่านท่านท่านมากับรถคันนี้ เวลามาฝั่งเนี้ยมามามาประชุมงานมาอะไร
ดำเนินคดีอะไรได้เพิ่มเติมหรือเปล่า
มันก็อาจจะมีประเด็นนึงก็คือไปยุ่งกับเมียชาวบ้านไง

ศึกแล้วบวชอีกก็ไม่ได้